ทีนี้ดูเรื่องนี้หน่อยค่ะคนร้ายเนี่ยบุกเข้าไปในวัดป่า
แล้วจะไปชิงทรัพย์ถามว่าทำอะไรพระบ้าง
เจอพระนะแล้วทำอะไรพระบ้าง
ฟันพระกระทืบพระเอาขวดตีหัวพระ

บางคนคิดว่ามรณภาพเลยหรือเปล่า
นี่ค่ะพระท่านสบงขาด

ใช่ค่ะสบงขาดแต่ท่านไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่านี้

เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนประมาณสักตีสองครึ่ง

ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นในวัดป่าภูผาทั่ง

เจอพระอนาวินอนาวิโล

พระท่านมีรอยฟันที่ด้านหลัง

แล้วก็ถูกขวดน้ำผึ้งตีหัว
ที่อังสะก็มีรอยมีดฟันจนขาด

โอ้โหมันกะเอาตายเลย ใช่

ด้านหลังนะตอนที่ไปดูหลังกุฏิ
ก็ไปเจอพวกแบงค์ที่คนร้ายทำหล่นเอาไว้อยู่หลายใบ

บอกว่าตอนนั้นกลางดึกอยู่กำลังเดินจงกลม
แล้วก็เห็นนะเห็นคนร้ายเป็นผู้ชายลักษณะแบบอ้วนผอมมากันสองคน
สูงสักประมาณไม่เกินร้อยเจ็ดสิบเซนนะคะ

ทีนี้มารื้อค้นทรัพย์สินในกุฏิ

ปรากฏว่าคนร้ายเอาขวดน้ำผึ้งคุณผู้ชม
ตีหัวจนพระท่านล้มลงเลยแล้วก็เอามีดฟันที่ด้านหลัง
ฟันไปสองครั้งแต่ว่าฟันไม่เข้าอย่างที่บอกไง
ด้านหลังท่านเนี่ยถึงเป็นรอยเป็นรอยแบบช้ำ
ทีนี้พอฟันไม่เข้าทำไงต่อคนร้ายรุมกระทืบพระค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยได้ตังค์ไปแล้วนะสี่หมื่นกว่าบาทได้ทองคำอีกบาทนึง
แต่มันไม่หนำใจไงจุดไฟแล้วโยนใส่พระอะ
ทำไมต้องทำขนาดนี้แล้วตอนนั้นนะพระท่านกลิ้งตัวไปมาบนพื้นเพราะว่าอะไร
รู้แค่ว่าเวลาไฟติดที่ตาม เสื้อผ้า ตามตัว จะกลิ้งเพื่อให้ไฟดับใช่ไหมอ๋อ ต้อง กลิ้งตัวลงพื้น

แต่ไฟไม่ดับไง สบง ขาดแบบนี้นะคะ โอ้โหสบาย สบงเป็นรู
ทีนี้ก็ไปกระโดดพระท่านไปกระโดดลงบ่อน้ำด้านหลัง
คนร้ายใช้โอกาสแบบตอนนั้นเลยนะ
หนีไปหลังกุฏิแล้วก็ทิ้งไว้พวกซองจดหมาย
ซองใส่เงินแล้วก็เศษแบงค์ต่างที่ถูกฉีก
ตกอยู่ตามรายทางนะคะครับ
จับแขนเขาให้หันหน้ามา
ว่าเป็นใครเขาก็คว้าเอาน้ำผึ้งที่อยู่ข้างตู้เย็น
มาฟาดใส่ตรงขมับนี่
ขวดน้ำผึ้งก็แตกกระจุยกระจาย
จับพระอาจารย์กดลงพื้นแล้วก็
ตีนนี่กระทืบสองครั้งกระทืบใส่ข้าง
หลังแล้วก็มีดฟันข้างหลังนี่สองที

ตรงเปรี้ยวฟันฟันฟันฟัน

ใส่น้ำอะไรมาก็ไม่รู้น้ำมันหรืออะไรไม่รู้
น้ำกระเด็นแล้วไฟก็ลุกขึ้นเลย

พระอาจารย์แล้วก็มันก็หนีไปเลย

เจ้าหน้าที่ก็เก็บรวบรวมหลักฐานเอาไว้แล้วก็สอบปากคำ
แต่ตำรวจเองยังไม่ได้ปักใจเชื่อคำให้การของพระอาณาวินนะ

ทีมข่าวเองเนี่ยก็สังเกตรูปภาพที่อยู่ในกุฏิของพระอาณาวิน
เป็นภาพที่ถ่ายคู่กับหลวงปู่ลี
กุธลัทโรพระเกจิชื่อดังของอุดร
เนี่ยค่ะพระอาณาวินบอกกับทีมข่าวนะ
บอกว่าเคยอยู่ดูแลหลวงปู่ลีอยู่ประมาณปีสองปี
แต่ทีนี้จากการดูภาพ
พอดูภาพปุ๊บเอ๊ะภาพนี้เป็นภาพตัดต่อหรือเปล่า เออ เออ
เหมือนกับเอาภาพของพระอาณาวินเนี่ยค่ะ

คือดูไม่เนียนแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ
เดี๋ยวต้องรอพิสูจน์ลายนิ้วมือแฝงของคนร้ายที่มาขโมยของ

เรื่องที่เราเล่าไปทั้งหมดนี้มันจะมีอะไรแอบแฝง

อาณาวินก็จะโดนแจ้งข้อหาเรื่องของการแจ้งความเท็จด้วย

หนึ่งก็คือเรื่องของขโมย

กล้องวงจรปิดล่ะ มีหลักทงหลักฐานอะไรไหมอืม ครับ
และสองเรื่องภาพตัดต่อ
เออเอ๊ะถ้าเกิดทำอย่างนั้นจะทำไปเพื่ออะไร
นั่นน่ะสินี่แฟนข่าวเราดูอยู่ใน ยูทูบ

ไม่อยากจะเชื่อพระจัดฉากเองแน่

อันนี้เดี๋ยวต้องรอดูเนาะให้ ตำรวจทำหน้าที่นะคะ ของแฟนคลับครับ